ไม่ใช่ใกล้จะสิ้นเดือนธรรมดานี่ใกล้จะสิ้นปี
แต่ในช่วงของการที่จะเดินทางเข้าสู่ปีใหม่ใครเขาก็อยากจะมีโชคมีลาบ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปที่นี่ที่จังหวัดเชียงใหม่

ได้สองกุมารเทพได้กราบไหว้ครับ

เอาไปที่นี่นะครับวัดท่ามาอิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

จูงไม้จูงมือกันไปขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่องกับไอ้ไข่องค์นี้

เสียงร่ำลือกันปากต่อปากว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้ถูกรางวัลกันอย่างต่อเนื่อง

มาทั้งทีนอกจากจะกราบไหว้ขอพรกันแล้วก็ต้องมาล้วงไข่เสี่ยงโชคแบบนี้

เอาแต่ถ้าล้วงไปยังไงก็อย่าลืมล้างมือกันด้วยนะ

หรือว่าใครสะดวกจุดทูปเสียงทายมันก็ไปได้อีกหนึ่งเส้นทาง

เอาล่ะนอกเหนือจากไอ้ไข่แล้วนะครับที่วัดท่าใหม่อิแห่งนี้
ยังมีกุมารปิ่นเพชรที่เชื่อกันเหลือเกินนะครับว่าชาวบ้านเขามีความเชื่อกัน
คือกุมารปิ่นเพชรเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ากุมารน้องขุนทรัพย์
เป็นกุมารเทพที่อยู่ที่วัดแห่งนี้ก่อนไอ้ไข่อีกนะ
พูดง่ายเป็นรุ่นพี่ไอ้ไข่ที่วัดอย่างนี้
เอ้ากุมารน้องขุนทรัพย์เนี่ยเป็นกุมารที่ทำมาจากดินเจ็ดป่าช้า
และผงกระดูกผีตายโหงและยังลงคาถาอาคมไว้อีกมากมาย
จึงทำให้กุมารน้องขุนทรัพย์มีความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิฤทธิ์ยิ่งหนัก
แถมยังมีเรื่องเล่าว่าทางวัดนะ ตอนแรกเนี่ย
นำกุมารไอ้ไข่มาไว้ใกล้กับกุมารน้องขุนทรัพย์
ปรากฏว่ายังไงเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เขาว่ากันว่าเครื่องแก้บนของไอ้ไข่โดยเฉพาะไก่ปูนปั้น
ถูกหักคอเสียหายจำนวนมาก

งี้ทำไงดีอะในเมื่อยังไม่สมานฉันเอาแยกกันก่อน แต่ก็ยังอยู่วัดเดียวกัน
คือทางลูกศิษย์บอกว่าเอาสองกุมารเนี่ยแยกกันอยู่แต่ก็อยู่วัดเดียวกันนะ
เอาเป็นว่าแยกจุดแล้วกันเดี๋ยวยังไงซะกลับมาสมานฉันก็คงจะอยู่ใกล้กันเหมือนเดิม
ไปถามป้าการผู้ที่ดูแลน้องขุนทรัพย์เธอเล่าว่าน้องขุนทรัพย์เนี่ยชอบนะ
ชอบอะไร ชอบเดินเล่นในวัด แล้วก็ชอบไปเข้าฝันให้โชค ชอบอะไรคะ อุ้ย
คือดูได้จากจำนวนมีเวสป้าเป็นของตัวเองคุณดูแล้ว

เอ้าคือมีของที่มาแก้บนเนี่ยจำนวนมาก
บอกแบบนี้ละกันมันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
คนที่เขาได้โชคได้ลาบจากที่เนี่ยโอเคมียอมรับ
แต่พลาดพลั้งพลาดท่าไปก็มีเหมือนกัน
ถ้าใครจะเข้าวัดทำบุญเอานี่ผมแนะนำแล้วกัน
ถ้าไปที่เชียงใหม่ไปวัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัด เชียงใหม่เชียงใหม่
ถึงแล้วเราเล่าข่าวบ่อยนะเสริมสิริมงคลกันก่อนด้วยนะคะ